มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างเกิดขึ้นที่ชัยนาธ
เพราะว่ารถบรรทุกพ่วงกำลังจะออกจากแยก
ก็คือเขาเห็นสัญญาณไฟเขียวของเขาแล้ว

ปรากฏว่าอยู่มีรถกระบะมาจากไหนไม่รู้
คนขับบอกแบบนี้พุ่งชนใส่รถบรรทุกพ่วง
จนทำให้คนขับรถกระบะนั้นบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำอุปกรณ์ตัดทาง
เพื่อจะนำร่างของนายวีรยุทธ์เจริญศุกร์
ซึ่งอยู่ตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งบาดเจ็บสาหัสติดคาซากรถกระบะออกมา
ที่กู้ชีพจะนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย
บริเวณสี่แยกไฟแดงหางน้ำสาคร
ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธครับ
จากการสอบถามนายสถาพรผู้จันทร์

เพื่อจะไปรับน้ำตาลในพื้นที่ตำบลหนองโพ

ก็มาถึงสี่แยกไฟแดงตรงนี้แหละ
แล้วก็ช่องทางเดินรถของตัวเองนั้นเป็นไฟเขียวแล้ว

แต่จู่ก็มีรถกระบะคันที่เกิดเหตุเนี่ย
วิ่งในช่องทางเดินรถซ้ายสุด

พุ่งชนรถบรรทุกพ่วง
คนขับรถกระบะบาดเจ็บ